บังปะอินพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเขาฝากมาเตือนกัน
แล้วก็เผื่อช่วยกันตามตัวคนร้ายด้วยค่ะนะมีมิจฉาชีพนะฮะ
ระเวนงัดบ้านของชาวบ้านเข้าไปลักทรัพย์เข้าไปหลายหลังนะครับอืม
บ้านก็ได้ทรัพย์สินไปแต่บ้านหลังนี้โชคดีหน่อย
เพื่อนบ้านเขามาทักเอาไว้ทันนะฮะคือจะเห็นว่าคนก่อเหตุเนี่ย

สวมเสื้อผ้ามิดชิด ขี่จักรยานยนต์มาทำทีเป็นเดินคุยโทรศัพท์
นะ แล้วอีกแป๊บนึงเนี่ย จะปีนรั้วเข้าบ้านเขาเลยนะครับ ค่ะ
นี่ทำเป็นโทรเหมือนกับว่าคงจะโทรหาเจ้าของบ้านแล้วมั้ง
ถ้าเกิดใครเห็นนะ สักพักนึงเนี่ยจะปีนเข้าไปนะครับ
แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยโชคดีหน่อยนะตรงที่เพื่อนบ้านเนี่ยเขามาเห็น
เพื่อนบ้านมาเห็นนะครับ ก็เลยทักถามไปนะครับ
พอเจอเพื่อนบ้านอ้างว่าอ๋อนี่นี่ ปีนเข้าไปแล้วนะ
แล้วเพื่อนบ้านเขาเห็นก่อนเลยปีนกลับออกมาเห็นเพื่อนบ้านไหมฮะนี่
เห็นไหมรั้วเขาชะโงกถึงกันได้ใช่ค่ะเพื่อนบ้านถามเอายังไงเนี่ย
เขาบอกอ๋อผมจะมาส่งของครับเออผมไปแล้วนะ เออนี่ฮะ ดูสิ

ใช่ คือบางทีเราอาจจะต้องบอกเพื่อนบ้านไว้นะคุณเขียนมาสอน
ฝากไว้อะไรแบบนี้ถ้าเราไม่อยู่อะ
ถ้าเจอแบบนี้เนี่ยยังไงถามได้นะครับบางคนไม่กล้าถามนะ
เดี๋ยวเกิดไปถามขึ้นมาแล้วเกิดเอ๊ะเขารู้จักกันขึ้นมาจริงหาว่าเราไปยุ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เพื่อนบ้านดีดีน่ารักก็มีเยอะนะไม่ใช่มีแต่ข่าวเพื่อนบ้านแบบไม่ถูกกันไง อืม ถูกต้อง
อย่างนี้ต้องขอบคุณเขาเลยนะเขาถามใช่แล้วเห็นเห็นเห็นไอ้คนร้ายมันยื่นยื่นอะไรไหมยื่นพระเครื่องให้องค์หนึ่งค่ะ
พอดีผมแวะมา จะมาเอาของแล้วยื่นพระเครื่องให้ให้องค์นึงแล้วก็ปีนกลับไปแล้วขี่จักรยานยนต์ออกไปเลย นะฮะ
แต่ว่ามีอีกหลังหนึ่งที่เขาโดนนะครับตรงนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรในพื้นที่ตะบนสามเรือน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

ว่าจะเป็นคนร้ายคนเดียวกัน แม้แต่พี่ทีนี้เก็บดีๆล็อกบ้านดีๆติดกล้องวงจรปิดบอกเพื่อนบ้านดีๆเลยนะ
เดี๋ยวมันจะรู้ เพราะตอนนี้รู้แล้วว่าในห้องพระโอ้โห อันนี้เป็นเขาเป็นเซียนพระด้วยไงเขาเป็นเซียนพระด้วย
เก็บดีๆเลยนะฮะทีนี้เดี๋ยวมันจะย้อนกลับมานะครับ ส่วนบ้านที่เขาเสียหายถูกขโมยทรัพย์สินไป
ไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.บางปะอินนะครับเท่าที่ตรวจสอบเนี่ยในพื้นที่ละแวกใกล้ๆกันเนี่ยมีอยู่สามหลัง นะที่เข้าไปได้แล้วก็เอาทรัพย์สินไปได้นะฮะ ค่ะ
กลางวันอาจจะมองว่าโอ้กลางวันแสกยังกล้า ก็มันรู้ว่าเจ้าของบ้าน
เขาไม่อยู่บ้าน ใช่ส่วนใหญ่กลางวันคนไปทำงานคนไปอะไรแบบเนี้ยก่อเหตุนะคะ